แล้วก็พูดถึงเรื่องตะกุดใส่ตา
กลายเป็น เรื่องเลยตอนนั้นเนี่ยแม่ตั๊กแถลดเนี่ยนะฮะ

คือพี่ตั๊กก็มีพี่มดก็มีถูกไหมเมื่อก่อน
ซึ่งพระองค์นี้ไม่อยู่แล้วด้วยนะฮะแล้วก็ไม่มีคือในที่สุดแล้วเนี่ย
กลายเป็นแบบว่าเรื่องราวเป็นเรื่องใหญ่โตว่าเอาตะกุดทองคำฝังตากันแบบเป็นเรื่องใหญ่โต
จนมีการแอนต้งแอนตี้ วันนี้ถามวันนี้ให้ฉันไปทำอีกอะ
ฉันก็ไม่ทำเพราะเอาฉันฉันก็ต้องกลัวเราย้อนกลับไปอายุฉันยี่สิบกว่า
ยังวัย รุ่นน่ะ ยังอยากลองทำ นู่นทำนี่ใช่ไหมล่ะตอน นั้นน่ะ ยัง ยัง วุฒิภาวะอืมเออยี่สิบกว่าๆตอนนั้นอะไม่หรอก
คนเรามันก็อยากโด่งอยากดังถูกต้องไหมล่ะไปเสริมมาแล้วเขาบอกว่าดีเราก็ทำ
อืมถูกต้องไหมแต่ทำมาแล้วก็ถึงบอกว่ายังนั่งนอยกับหนุ่มกัญชัยสองคนว่า
อีพี่หนุ่มตาเราจะบอดหรือเปล่าวะตาเราจะบอดหรือเปล่าวะแต่กัญชัยก็กระเด็นออกมา
ฉันก็เอาออกมาเลยทันทีอันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างนี้อันนี้คือสิ่งที่เราเล่ากันเพื่อความสนุกสนาน
ในรายการ ปรากฏว่าวันนี้เกิดกระแสดราม่ามากมายเกี่ยวกับตะกรุดฝังลูกตา อ่า
นะฮะซึ่งหลังกูจะไม่ออกรายการอะไรแล้ว ก็มดดำ เล่าอะไร ก็แบบว่า เป็น เรื่องเป็นราวพอเล่า เล่า ไปแล้วก็เลยเป็น เรื่อง เป็นราว
หมดเลยจริง ไม่ก็คือเล่าแต่คือคนไปทำตามไง แต่มันเป็นเรื่องเก่านานแล้ว จริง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
คงไม่ทำจะไปทำได้ยังไงเมเพราะว่าเราก็แก่แล้วนึกออกปะล่ะสมมุติตอนที่ยี่สิบกว่ายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองแหมเราก็อยากดังอยากโด่งอยากอะไรก็ก็ไปทำมา
บางคนบอกว่ามันเป็นกลายเป็นเทรนด์ใหม่ในการฝังตะกุดจากกรณีที่ตอนนี้โลกโซเชียลมีเดียเนี่ย
มีการแชร์คลิปฝังตะกุดทองไว้ที่บริเวณเปลือกตาล่างเนี่ยเรียกว่าสาริกาตาหวานขึ้นมาอีก
ซึ่งบางคนบอกว่าไอ้สาลิกาตาหวานเนี่ยสามารถเรียกโชคเรียกทรัพย์เริ่มเพิ่มเสน่ห์ได้
นี่ถ้าทำได้มีผัวไปนานแล้ว ทำมาตั้งนานยังไม่ได้เลยเห็นไหม
ทำมาเมื่อสิบห้าปีที่แล้วก็ยังต้องซื้ออยู่ทุกวันนี้

ถ้าสมมุติทำได้มันรวยขนาดนี้ฉันคงไม่มานั่งทำงานตั้งแต่เช้ายันดึก
คุณนอนกันแล้วฉันยังทำงานอยู่เลยนะครับ
วันนี้ปรากฏว่าทีมข่าวก็เดินทางไปที่ทีมข่าวไทยรัฐของเรานะฮะ
เดินทางไปที่วัดจอมเกตจังหวัดพระนครศรียุธยาเนี่ย
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ทำสาลิกาตาหวานอืมนะครับปรากฏว่าทีมข่าวทราบว่า
ผู้ที่ทำพิธีสาธิกาเนี่ยคือพระจิระพงศ์กาญจนวิมารหรือหลวงพี่เลี้ยง
ธีระวโรเบื้องต้นเนี่ยพระจิรพงศ์เนี่ยมีการทำสาริกาตาหวานมานานแบบเนี้ย
ซึ่งเขาก็บอกว่าทั้งหมดที่เขาใช้มันเป็นทองคำแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยาวประมาณสองมิล
ไม่มีการฝังไว้กับดวงตาหรือเนื้อตาแต่อย่างใดเป็นเพียงการวางไว้บริเวณเปลือกตา
แล้วมันไม่รำคาญเหรอแล้วมันก็ ไม่แต่ว่ามันจะไปเสียดสี มันจะน้ำตาไหล
วางแล้วก็หยิบออกได้ตามสะดวก
ซึ่งเศร้าที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีอาการปรากฏแต่อย่างใด
แต่ความเชื่อนั้นสาลิกาตาหวานก็จะช่วยให้ผู้ครอบครองมีเสน่ห์มีโชคมีลาภ
ขนาดเดียวกันหมอบอกเอาเถอะ บอดนะฮะ

บางทีมันติดทั้งติดเชื้อมันเป็นแผลที่ตา
ขนตาล่างที่มันหลุบเข้าไปมันยังบาดตาได้เลยนะคะ
ต้องไปผ่าให้ตามันออกมา
วันนี้คุณหมอหมอก็บอกว่าไอ้การทำอย่างนี้มันมีความเสี่ยง
ที่อาจจะทำให้ดวงตาของคุณเนี่ยเกิดการระคายเคือง
หรือติดเชื้อได้ขอเน้นเลย
วันแรกกัญชัยนอยเสร็จมดเอาออกกันเถอะเมื่อ

แต่สมัย ข่าวสารยังไม่ มากมาย อ๋อเหรอมีการบอกว่ามดเราเอาออกกันเถอะ
เพราะว่าแบบว่า กังวล ทำแล้วกังวล
ซึ่งวันนี้ถ้าถามว่าเรากลับมาทำอีกไหมเราก็ไม่ทำ

เท่าไหร่อีพี่หนุ่มก็เพิ่งสามสิบต้นๆฉันก็เพิ่งยี่สิบกว่าๆอะไรอย่างเงี้ย

เพราะเรื่องปัจจุบันนี้ฉันไม่มีแล้ว

เพราะฉะนั้นขออนุญาตบอกว่านี่คุณหมอเขาบอกเลยว่า
มีโอกาสเสี่ยงที่อาจจะทำให้ดวงตาเกิดการระคายเคืองติดเชื้อได้
ในขั้นร้ายแรงอาจจะส่งผลให้สูญเสียทางการมองเห็น
เนื่องจากทองสาธิกาเนี่ยจะไปขูดกับกระจกตาของเรา

ทำให้ดวงตาเนี่ยได้รับความเสียหาย
ดังนั้นจึงไม่ควรจะใส่สิ่งแปลกปลอมเข้าไปในเปลือกตา
แม้ว่าจะเป็นทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์

จ้ะนะฮะ แต่ตอนนั้นก็กลัวกันใช่ไหม

ฉันก็ไม่ทำแล้วล่ะไหมนึกออกป่ะ

เออแล้วตอนนั้นใครเป็นคนชักจูงคุณแม่

ตอนนั้นแวบแรกพอพี่บนเล็กเล่าให้คุณแม่ฟัง

เมื่อก่อนฉันก็ไม่ได้มีงานทำเยอะแยะอย่างนี้เนอะ

เอาทองมาใส่ไม่เอาเราก็เริ่มแบบว่า

น้องชายตัวเองบอกเรามีน้องอยู่คนเดียวถูกต้องไหมล่ะ
น้องคนเดียวบอกแสดงว่าน้องต้องสกรีนมาให้เราแล้ว
ได้ไหมแม่แม่พูดตรงนี้เลยได้ไหม
ก็กูมีผัวไหมล่ะ อ่าตอนนั้นขออยากได้อะไร
ก็ต้องอยากได้แบบว่าไม่รู้มันไม่ได้

ก็ในที่สุดเนี่ยผ่านไปแล้วยี่สิบปีก็ยังต้องทำงานเนี่ย
ถูกต้องป่ะก็ยังต้องทำงานหนักกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย
นี่ไงเขาพระท่านถึงบอกว่าราคะไงแล้วมาแปลเป็นภาษาปกติก็คือราคา
แต่ตอนนั้นฉันก็กำลังไปพูดมั้งว่าบอกโอ๊ยตั๊กทะแรดนี่ได้ได้ผู้ชายอยู่อะไรอย่างงี้มั้ย
สมัยก่อนพี่ตั๊กเขาเป็นแบบยังวัยรุ่นแล้วเป็นสายแซ่บ
ใช่ไหมผู้ชายเข้ามาหาอยู่แล้ว คือเราก็เล่าเรื่องตลก

คือนางอะเดินเดินอยู่ออกจากสตูดิโอมนตรีแล้วนางก็จะแบบว่า
โดนผู้ชายนั่นไปผู้ชายกำลังจะไปฆ่าคนเออแล้วจะไปกินกับนางก็เลยแบบว่า
พอสมควรต้องยอมรับเลยตาเนี่ยมันเซ็นสทีฟมากแล้วก็ถ้าสมมุติไอ้ทองคำเนี่ย
มันไปกรีดตาหรือมันไปโดนเข้ามา

สาลิกาตาหวานไงทำดีดีกว่า

พูดเพราะดูแลตัวเอง
คือกลายเป็นแบบว่าตอนนี้กลายแบบโอ้โหมันเป็นเทรนด์ใหม่ที่แบบหลายคนบอก ตามอะ

คุณแม่พูดอะไรแต่อะไรก็คนก็ไปตาม

คนที่สารแดงเขาเดือดร้อนเนี่ยเขาสร้างตึกอะแล้วคอนโดแถวนั้นเดือดร้อน
เขาไลน์มาบอกเราช่วยบอกมดดำให้หน่อยเขาบอกอย่างเงี้ย
ให้มาฟ้องมดดำให้หน่อยว่าแถวนั้นเดือดร้อน

แถวสารแดง สารแดง นี่

แองจี้ดังอยู่แล้ว ซึ่งวันนี้แองจี้ต้องฟัง
คือรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มุมมองของความเชื่อแล้วเนี่ย
เขายังเตือนถึงอันตรายนะฮะเราขออนุญาตเล่าว่า
เขาเตือนถึงอันตรายที่ต้องระวังด้วยว่า
ไอ้การทำพิธีสาริกาตาหวานเนี่ย
จะนำวัตถุมงคลที่เป็นทองคำชิ้นเล็กที่เมื่อกี้เราอธิบายเข้าไปเนี่ย
พอหยิบออกไปแล้วเนี่ยบางคนก็บอกเฮ้ยเอาไปบูชาต่อ
ไม่สามารถไปทำให้คนอื่นต่อได้อันนี้คือต้องบอกอย่างนี้ก่อน
เขาเชื่อว่าทำให้แล้วเมตตามหานิยมทำให้เสน่หแค้วคาด
ช่วยเรียกโชคเรียกทรัพย์ ซึ่งคุณหมอบอกเอาเถอะ
เรียกโชคเรียกทรัพย์เนี่ยแต่ขนาดเดียวกัน

เสียทรัพย์หรือเสียทรัพย์เสียตาหรือมันลามไปว่าตอนนั้นภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอล่ะ

ใช่หมดนะ อืม ถูกป่ะ พระมหา
ไพรวันพระมหาภัยวันเนี่ยเขากล่าวถึงเรื่องนี้ว่าอย่างนี้เลยฮะ
ถ้าเปลี่ยนทุกอย่างแต่ไม่เปลี่ยนนิสัยใจคอของตัวเองใครจะชอบ
ต่อให้อ่านี่ไงกัญชัยมาแล้ว
สรุปยังไงเธอเลิกฝังตะกุดทองคำอู้ตายเป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่แล้วเนี่ย

ก็ใช่ไงก็จริงๆแล้วมันก็ไม่มัน
คือคือมีบางคนเนี่ยเขาไปกล่าวอ้าง ว่าเป็นเพราะมดดำ อืม ครับ
อีบี เออแต่จริงๆแล้ววันนี้พี่ก็ได้มีการอ่านข่าวเรื่องนี้ไปแล้วนะในข่าวเที่ยงนะ
พี่ก็บอกชัดเจนบอกไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องตั้งสิบกว่าปีแล้ว
เออแล้วมันนานมากมันนานมากแล้วอีกอย่างตอนนั้นน่ะ
มันเหมือนกับอยู่ในช่วงคนนองอะ คืออยากคือแบบอืม
เออเขาบอกที่ไหนดีเราก็อยากลองอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้น เอง อืม
แต่พอถึงเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยพอไปทำมามันก็หลุดออกไป มันหลุ
ก็ช่างมันก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่วันนี้ถ้าให้ไปทำก็ไม่ไป

เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอย่ามาบอกว่ามาตามแบบเรา
จริงมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันเล่นๆตั้งแต่สิบกว่าปีแล้วอะ
ปีได้แล้วเนาะกัญชัยเนาะ

ก็เหมือนกับมีประชาชนมีแบบว่าเอ่อน้องๆพิตตี้คนทำงงทำ
งานหรือผู้หญิงผู้หญิงก็ไปใส่กันเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเหมือนกับ
แล้วเหมือนกับจะเป็นพญาหงส์อะไรอย่างเงี้ยให้ตา
หวานตาอะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคนไปไป
เหมือนกับไปไปต่อว่าว่าไปทำอย่างนี้ได้ยังไง นู่นนี่
นั่นก็มีบางคนมาบอกว่าอ๋อที่ไปทำเนี่ยเป็น
เพราะว่าสื่อนั่นแหละก็เป็นพี่มดดำนั่นแหละบอกว่าไปทำไว้
กัญชัยมา เอาแล้ว ก็เลยกลายเป็นประเด็นนี้ขึ้นมา
เป็นประเด็นแบบนี้ซึ่งซึ่ง แม่มดก็ไม่ได้นะพี่หนุ่มเนาะ ซึ่งจ
มันเห็นผลอะไรไหมพี่หนุ่มเอาจริง มันมันก็ไม่ได้เห็นผลอะไร เลยว่ามัน เป็นคนดี เห็นอะไร ก็หลุดออกมา
ดีที่สุด นี่ เป็นคนดีอะดีที่สุด อะไรนะหนุ่มบอกว่าไงนะ อะไรนะ เป็นคนอู้ฉันอยากได้เห็นหนุ่มเป็นคนดีอะเขาบ้างจังเลย เขาก็ดี

ช่องฉันชื่นใจเวลาสัมภาษณ์ตะกรุดก็ช่างมาแล้วล่ะ
ใครจะด่าฉันก็ดั้งมาแต่ให้ไปทำวันนี้ก็ไม่ไปทำ
แต่ฉันชอบตรงที่แบบเป็นคนดีนะที่สุดแม่ฉันอนุโมทนาบุญกับคำพูดนี้ของเธอนะ นั่นแหละ
แหละไม่หรอกก็คือก็คืออย่างที่บอกก็แหละว่า
มันก็มีประเด็นอันนี้เกิดขึ้นตอนนี้
ก็ไม่สนับสนุนนะครับให้ให้ไปทำนะครับเพราะว่า
ไม่ได้ผลอะไรไม่ได้ผลอะไรเลย
เล่าจากประสบการณ์ให้ฟังนะ พรุ่งนี้มา
พรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาค่อยมาถามพี่อีกที

คือวันนี้ทางนายแพทยุทธพงศ์อิ่มสุวรรณเลขาธิการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
ว่าการนำสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในดวงตาเนี่ยมีโอกาสทำให้ไปถูให้ตาดำถลอก
คุณฟังดีนะฮะอาจทำให้เกิดแผลที่กระจกตาระคายเคืองจนเกิดอาการอักเสบ
รวมถึงเสี่ยงต่ออาการติดเชื้อและหนักสุดคือตาบอดได้นะฮะอันนี้เราขอฝากกันสักนิดนึงแล้วกัน
ไม่ระคายเหรอใส่เข้าไปเนอะขนาดแค่ขนตาหลุดไปเส้นหนึ่งยังรู้สึกไม่ไม่ไม่นั่นเลยอะอยู่ไม่ได้เลยเนาะ นั่นแหละ

เหมือนกับบิ๊กอายอะสมัยก่อนเราใส่บิ๊กอายแล้วเป็นยังไงอะ

ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วนะตั๊กเนอะ
กว่าปีจริงฉันจะยี่สิบกว่า